ระหว่างทีมชาติไทยที่จะเจอกับสเปนทีมอันดับที่สองของโลก
เพื่อที่เตรียมทีมไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในเดือนหน้าค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะไปชมเกมการแข่งขันมาย้อนดูผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมกันก่อนค่ะ
เกมอุ่นเครื่องฟุตซอลที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสด
ก็เป็นการเจอกันของทีมชาติสเปนทีมอันดับที่สองของโลก
ที่กำลังเตรียมทีมชิงแชมป์ยุโรป
เจอกับทีมชาติไทยค่ะชุดที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไต้หวัน
ซึ่งก็จะแข่งขันกันในช่วงดึกของวันพรุ่งนี้ค่ะ

ทีมชาติไทยกับทีมชาติสเปนเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมดหกครั้งด้วยกันค่ะ
และเป็นสเปนที่ชนะทั้งหมดนะคะ
ครั้งแรกค่ะเจอกันเล่นที่สเปนในปี สองพันแปด แล้วก็ สองพันเก้า นะคะ

โดยสเปนชนะทั้งสามนัดและไทยทำประตูไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวค่ะ
ส่วนอีก สาม ครั้งถัดมานะคะ ก็เจอกันในปี
มีเจอกันในช่วงเดือนสิงหาคมสองนัดแล้วก็เดือนพฤศจิกายนอีกหนึ่งนัดด้วยกันค่ะ
โดยมีเกมที่ไทยแพ้สเปนไป สี่ ประตูต่อ หก นะคะ เกมนั้น
สุภวุฒเถื่อนกลางของไทยก็ทำแฮทริกได้ค่ะ
และอีกหนึ่งประตูที่ไทยสามารถยิงสเปนได้
อยู่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
โดยไทยก็แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ เจ็ด ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ะ
สำหรับเกมที่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะคะจะเจอกับสเปนค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองจะถ่ายทอดสดให้แฟนกีฬาได้ชมกันนะคะ
ในช่วงค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะคะยี่สิบสามมกราคม
หรือว่าเช้ามืดวันพุธ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ
เข้าสัญญาณนะคะตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที
โดยเกมก็จะเริ่มแข่งขันในเวลาประมาณ